เอ่อละครได้ on air ในช่วงที่คนอยู่บ้านพอดีครับ
ก็เลยคนดูก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะฮะ
ก็ดีใจกับกับผลงานดีใจกับพี่แอนด้วยฮะ
ดีใจที่ที่กระแสดีจริงๆฮะ ในตอนนั้นได้มีการเช็ค feedback ไหมคะว่าแบบโอ้ละครเราดังขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็
ก็มีคนแท็กมาให้ดูครับพี่ก็คือเอ่อบังเอิญเอ้ยไม่ใช่บังเอิญสิมันเป็นฉายพร้อมกับจีนพอดีอย่างเงี้ย
มันก็เลยทำให้ได้ดูพร้อมกันไปเลยครับผมก็
พอตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะส่งยอดวิวที่จีนมาให้ดูอย่างเงี้ยผมก็
ก็ถือว่า เขาก็ ให้การตอบรับที่ดีนะครับผม
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะเลยครับ
ครับผมก็ดีใจดีใจที่ได้ได้ได้นำผลงานของเราให้ให้เขาได้ดูด้วย

ไม่ค่อยเขาก็พิมพ์เขาก็พิมพ์ภาษาจีนมาก็มีครับผม
ครับผมก็ก็ทักทายแบบจริงๆไม่ใช่แค่จีนนะก็มีที่อื่นด้วย
ที่ลาวอย่างนี้ที่ลาวก็ได้ดูด้วยนะครับผม
แล้วก็ ตุรกีอะไรก็มีครับผมก็เม้นต์มาเต็มไปหมดเลยครับ
เนียนพากย์เนียนมากแล้วก็อิจฉามากเลยตรงที่เขาเสียงหล่อกว่าเราอีก

นี้ผมไม่รู้ไปดูตรงไหนเอาจริงๆว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไร
แต่ว่าก็เห็นได้ชัดจากตัวเลขที่มันขึ้นหน้าฟีดใช่ไหมฮะก็

เขาอยู่ในบทเขาเขียนมา
ก็ตกใจครับผมก็คือ
เขาเรียกว่าอะไรปล่อยตัวไม่ได้เลยเรื่องนี้ครับก็

มีการสอบถามมีของเพิ่มแบบนี้แบบนี้อยากจอด ก็

แล้วก็เอ่อบรรยากาศด้วยมันคือแบบที่นั่น

รอรอรอ มีถามมีถามผู้จัดไหมว่าเออทำไมถอดบ่อยจังเลย
ก็จริงเขาบอกตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดกล้องแล้วครับ

เรื่องนี้เอาให้ให้มันแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาฮึบสักทีนึงครับผมก็

มันจะกลายเป็นแบบสามีแห่งชาติอีกคนนึงแล้วนะคะ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอก็

ผม คนที่บ้านว่าไงคะ เออ เพราะว่ามีซีนตอนที่เราเล่นกับพี่ก้อยแล้วเขาก็แบบวิ่ง ฉากนั้น ยังไงบ้างอะ ก็ ก็

ก็ตอนแรกๆเขาก็ดูได้ หลังๆเริ่มแบบบอกให้เปลี่ยนช่องแล้ว
มาแรก ๆ เลยครับผมก็ก็ก็เป็นเขาเรียกว่าก็เป็นอาการของ คนใกล้ตัว
โดนงอนครับผมไหนบอกไม่มีแล้วไหนบอกมีแค่ซีนเดียวอะไรเงี้ย ก็
ก็บังเอิญเปิดมาเอ้ามีอีกแล้วเหรอ
เรายังตกใจเลย ครับผม

บอกว่ามีคำถามที่เกิดขึ้นด้วยว่าทำไมถึงต้องถอดเยอะขนาดนี้คิมถามว่าทำไมต้อง ก็ตามบทไงอย่างที่บอกไปตามบทแล้ว ก็ character แล้วก็ แล้วเราบอก เขาไหมคะ
นั่นแหละครับ แต่เหมือนพี่แอนเขาก็โดนนะที่เหมือนแบบมีคลิปน้องพิมเอาขนมไปให้ก็คือเหมือนโดนยาพิษเลย วาง ยาวางยา อ๋อโดย วางยา ทำขนมปังทำเอง
ช่วงนั้น ได้ดูละครปุ๊บทำเลย

ฮะ เอาแบบนี้เรื่องต่อๆไปต้องขออนุญาตก่อนไหมคะ จะต้องมี love scene อ๋ อ
ไม่หรอกครับเขาก็เขาก็เข้าใจเขาก็เข้าใจเขาก็มืออาชีพเหมือนกัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เรื่องหน้าของเขาเนี่ย โอ้โห

ว้าว แล้วเราจะดูไหมเราจะดูไหมหรือเราจะเปลี่ยนช่อง อ่าตอนแรก
แรกๆก็อาจจะดูอยู่ครับผม ครับ อะคลิปค่ะคลิปล่าสุด คนมองว่าเป็น wedding พรีเวดดิ้งเหรอคะ โห

กล้อง ทำงานเป็นตากล้องไง ก็เลย ทำไปด้วย แล้วก็ไปเดินเล่นถ่ายเล่นกันเท่านั้นเอง
คิดแล้วคิดแล้ว เพราะว่าบางคนก็บอกว่านี่อาจจะได้เห็นในงานวันจริง โอ้ยอันนี้อันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟครับของจริงน่า
ก็จริงไม่ได้ตั้งใจให้มองเป็นแบบนั้นเลย
แค่แบบเราชอบไงเราชอบภาพสวยมุมกล้องสวย

อะแล้วพรีเวดดิ้งจริงไปถ่ายที่ไหนดีคะ ยังไม่รู้ คิดไว้ไหมคะบางคนบอกว่าเออแบบนี่เราทำเล่นๆคนยังคิดขนาดนี้ถ้าเราทำจริงจะยังไง มันก็ก็คิดนะครับว่ามัน

เกิดแบบ ยากแล้วเนี่ย ครับผมมันใกล้หรือ มันใกล้ยังมันใกล้ยัง

บางทีเราก็ปรึกษากันบ้างครับผมใช่ ใช่ใช่อ๋อ คือมีการเตรียมก่อนไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ขออย่างเป็นทางการ ครับ ไม่เลือกพันดอกไม้เลยเหรอคะเรียก เรียกพันดอกไม้ไว้เลยไหมคะ ฮะ เออเรื่องเรื่องนั้น

แต่เขาก็มีในใจเนาะ คิมเขาก็มีในใจ ครับผม คุยกันเยอะคุยกันเยอะ
แล้วครับ ชุดเจ้าบ่าวกี่ชุด ยังไม่ไม่

คุยกัน ลงล็อกกันหมดไหมคะเห็นตามกันทั้งหมดไหมหรือว่ายังเริ่มเริ่มมีแบบฉันเอาแบบนี้ฉันเอาแบบนี้ ที่พูดเหมือนจะแต่งค่ะ

ไม่ได้แบบถึงขั้นว่าแบบเออฉันจะเอาอย่างนี้คุณจะเอาอย่างนี้ไหม
ไม่ยังยังยังครับ แต่ถ้าพูดถึง แต่ถ้าพูดถึงความพร้อมเราก็จะแต่งเลยก็ได้ใช่ไหมพร้อมไหม ก็
อย่างที่บอกครับ ผมรอรับอีเวนต์เก็บเงินก่อนครับผม
ให้มันมากกว่านี้แล้วก็ให้มันดูมั่นคงกว่านี้หน่อยนะก็ก็

ก็ต้องเตรียมครับ อาจจะมีอาจจะเชิญพี่ๆ

ครับ
โอเค โอเคไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค รับ